คุณผู้ชมฮะมีข่าวด่วนออกมานะฮะ
มีการค้นหาตัวของน้องจีน่านะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถพบตัวน้องจีน่าแล้ว

ดังนั้นติดตามจากทีมข่าวของเรานะฮะ
ที่รายงานมาจากบ้านห้วยฝักดาบ

คุณภูริพัฒน์ครับ คุณสุสกุลคุณอารยาครับ หลังจาก ที่เราค้นหามาตลอดหลายวันที่ผ่านมาล่าสุดมีข่าวดีแล้วนะครับว่าชาวบ้านจำนวนสามคนขึ้นไปหาน้องอยู่บนเขาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนั้นสามารถค้นหาน้องจีน่าได้พบแล้วนะครับ ครับ ค่ะ
สวนของตำรวจภูทรภาคห้ากำลังนำตัวชายเสื้อแดงที่อยู่บริเวณจุดนั้นนะครับไปชี้จุดที่เจอของร่างของน้องจีน่าในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณห้านาทีก่อนที่จะเข้ารายการ

หลังจากที่เขาวิ่งลงมาจากบนเขา

กำลังเล่นสิ่งของบางอย่างที่ตรงนั้น
โดยยังมีชีวิตอยู่และปลอดภัยดี

ยังมีคงมีสภาพปกติแต่มีอิดโรยเล็กน้อย

คนดังกล่าวขึ้นไปดูจุดที่อยู่กับน้องจีน่าด้วย
ตอนนี้ชายคนนั้นลงมาเพียงคนเดียวนะครับ
ส่วนสองคนที่ขึ้นไปนั้นยังอยู่เป็นเพื่อนน้องจีน่า
อาการปกติดี คนที่ไปเจอน้องเขา เขาเป็นเป็นน้าเขาบอกเป็นน้าเขา น้าใช่ไหมครับ
อาการน้องจีน่ามีความหวาดวิตกมีอะไรไหมครับตอนนี้

เขาบอกว่าน้องปลอดภัยครับครับ.
ตัวของคนร้ายที่อุ้มน้องไปเป็นยังไงบ้างครับท่าน
เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกทีครับว่าเป็นยังไงครับนะครับ

ครับเดี๋ยวต้องไปสอบสอบสวนต่อครับ
นี่คือท่านผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าสามารถค้นหาน้องจีน่าได้แล้วนะครับ
บริเวณจุดนี้ครับค่อน ข้างเกิดความ ชุลมุนน้องไทย ถามไว้ก่อน

ท่านมารอดูมารอติดตามการค้นหาของน้องจีน่าด้วยเช่นเดียวกัน อะไรต่อ
แต่ละคนก็ส่งเสียงเฮด้วยความดีอกดีใจคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรายังคงรอปฏิบัติการภารกิจ
ในการที่จะเอาตัวน้องจีน่ามา
กำลังตำรวจที่ขึ้นไปประมาณสามสิบถึงสี่สิบคนครับคุณผู้ชมครับ
บางส่วนขึ้นไปอยู่บริเวณจุดนั้น
ซึ่งทางตำรวจนั้นมีการคุมตัวชายเสื้อแดง
ที่เป็นคนเห็นน้องจีน่าเนี่ยขึ้นไปชี้จุดอยู่บริเวณจุดนั้นนะครับ
ตอนนี้มีการขึ้นไปตรงจุดนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และคาดว่าอีกประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ก็จะสามารถเอาน้องจีน่านั้นมาที่อยู่บริเวณหมู่บ้านได้
ก่อนที่จะนำตัวไปส่งโรงพยาบาล

มีการเตรียมรถพยาบาลไว้หนึ่งคันนะครับ
รถพยาบาลอยู่บริเวณด้านหลังของผู้บัญชาการห้าตรงนั้น
ซึ่งเป็นรถของรถกู้ชีพของโรงพยาบาลแม่แตงนะครับ
ซึ่งหากว่าสามารถเอาตัวน้องจีน่าลงมาได้แล้วนั้น
ก็จะนำรถคันนี้ส่งขึ้นไปที่โรงพยาบาลแม่แตง
เพื่อตรวจสอบอาการทันทีนะครับ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมครับก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ย
แม่ของน้องจีน่าพอรู้ข่าวว่าเจอน้องจีน่าแล้ว
มีอาการดีอกดีใจจนเป็นลมไปเลยคุณผู้ชมครับ
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้
รายการไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้นั่นเองครับ
รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ

เพราะว่าถ้าเอาน้องจีน่าลงมาถึงจุดส่งตัว

เดี๋ยวคุณภูริพัฒน์จะติดตามแล้วก็รายงานให้เราได้ทราบต่อนะครับ

ใช่คือน้องอยู่ที่กระท่อมแล้วก็นั่งเล่นของเล่นอยู่
ตอนนี้มีชายสองคนชาวบ้านสองคนนั่งอยู่กับน้องด้วย
เจ้าหน้าที่กำลังขึ้นไปเพื่อไปเอาตัวน้องลงมา
การว่าอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงน้องจะลงมาถึงจุดตรงนี้
แล้วก็มีรถพยาบาลของโรงพยาบาลแม่แตงเนี่ย
เตรียมส่งน้องไปโรงพยาบาลอยู่นะคะ นะครับ
แล้วก็เป็นการยืนยันจริงว่าเป็นน้องจีน่า
เพราะว่าคนที่ไปพบคือน้าชายซึ่งแน่นอนก็ต้องจำหลานได้อยู่แล้ว
แล้วก็มีการยืนยันออกมาว่าน้องปลอดภัยนะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นปฏิหารเหมือนกันนะ
เพราะน้องหายไปตั้งแต่เย็นวันที่ห้ากันยายน
จนป่านนี้คือวันนี้วันที่แปดแล้วก็สามวันเข้าไปแล้วนะครับ
แต่อย่างที่นายอาผะซึ่งเป็นคนที่นำตัวน้องจีน่า
ขึ้นไปบนถ้ำบนเขาแล้วบอกจะเอาไปสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขา

คือเขาทิ้งกล้วยไว้ให้เด็กกินด้วย

แล้วก็ทิ้งอาหารบางส่วนให้น้องกินด้วยนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุดเลยนะ
เราจะหายใจคว่ำมา สองสาม วันแล้ว
เพื่อติดตามภารกิจในการที่จะค้นหาตัวของน้องจีน่า
แล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นเหมือนข่าวของน้องชมพู่
ใช่ค่ะคือสรุปตอนนี้น้องปลอดภัย
แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีตื่นตระหนกตกใจหรือว่าร้องไห้อะไร
แต่ว่าอาการน้องอิดโรยเล็กน้อย

แล้วเดี๋ยวคุณภูริพัฒน์คงรายงานให้เราได้ทราบกันอีก
ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นก็เป็นภาพตอนที่ตำรวจนะสอบปากคำนายอาผะ
นะท้ายที่สุดเขาเปิดปากรับสาภาพนะฮะ